คุณยายวัยเจ็ดสิบปีออกมาใส่บาทที่หน้าบ้าน
พระทักค่ะบอกว่าเห็นขโมยขึ้นบ้านนะ
ยายรีบขึ้นไปเลยนะคะปรากฏว่าขโมยเอาผ้าคลุมหัวยาย
ฉกเงินไปเป็นหมื่นแล้วก็หนีไปค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ทั่วเลย ไม่ว่าใส่นี่รู้สีไว้ อ้าวตกใจใครขึ้นมา อีบ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เร็ว
เร็วช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นี่ค่ะคุณยายตะโกนร้องช่วยด้วยช่วยด้วยนะคะ
เพราะคนร้ายที่สวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าค่ะ

เห็นไหมคะคนร้าย นี่เอาผ้ามาคลุมหัวยาย นี่ย่องมาแล้ว
แล้วกระโดดหนีไปทางหน้าต่าง วงจรปิดในบ้านจับภาพเอาไว้ได้
เจ็ดโมงเช้านะคะบ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลศรีพรานอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
คุณยายเฉลียวค่ะอายุเจ็ดสิบแล้วค่ะบอกว่าตอนเช้าใส่บาทหน้าบ้าน
พระท่านบอกนะว่าเอ๊ะ ขโมยขึ้นบันไดบ้านยายไปหรือเปล่ายายลองไปดูซิ
ยายก็เลยโทรศัพท์บอกลูกสาวก็คือคุยโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็ขึ้นไปดูด้วยนะคะ
ยายบอกว่าอุ้ยกล้องวงจรปิดบนบ้านถูกดึงปลั๊กออกก็เสียบปลั๊กเข้าไปใหม่ก็เดินหาว่า
มันยังมีขโมยอยู่ไหมจนไปนั่งพักที่โซฟากลางว่านขโมยวิ่งออกมาเลย
เป็นผู้ชายสูงสักร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรใส่กางเกงขายาวสีดำใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน
ใส่ถุงมือสองข้างเอาผ้ามาคลุมหัวยายยายก็เลยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากข้างบ้าน
คนร้ายเอาเงินที่อยู่ในกระเป๋าที่วางไว้บนบ้านไปเป็นหมื่นนะคะแล้วกระโดดหน้าต่างวิ่งหนีหายไปที่ป่าข้างบ้าน มีใครขึ้นบ้าน ไม่ ใส่ใส่บาตรที่หน้าหน้าบ้าน ตอนนี้ พระเขาบอก โยมแม่ มีใครขึ้นบ้าน ไม่มีนะเมื่อวันซืนไม่ค่อยสบาย
เขาคงมาดูมั้งว่าลุกขึ้นไหมไม่ไหวหรือไม่ไหวไงโยมแม่ไปแล้ว
มาใส่บาทรับพรเสร็จรีบขึ้นเลย
มันแอบแอบหลังโทรทัศน์
แอบหลังโทรทัศน์มันเดินมา
ใครอะมาไหม มาทำอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันก็เอาผ้าคลุมคลุมหัวเลย
คือมุมหนึ่งคุณผู้ชมส่งข้อความมา

เอาผ้าคลุมหัวแล้วคนร้ายก็รีบหนีไป
หยวดอายุเจ็ดสิบสามเป็นพี่สาวบ้านอยู่ใกล้กันเลยค่ะ
บอกว่าอ๋อก็โดนเหมือนกันขโมยขึ้นบ้านมาสองครั้งแล้ว

ครั้งล่าสุด สามสี่ เดือนก่อนก็โดนอีกรอบ สามหมื่น กว่าบาท

แล้วนี่มาเกิดเรื่องกับบ้านของยายเฉลียวน้องสาวอีก
พูดเหมือนกันค่ะว่ายังดีที่มันเอาแค่เงิน

แต่ยังไงก็ต้องจับคนร้ายให้ได้ปล่อยไว้แบบนี้

เดี๋ยวก็เนี่ยก็ไปก่อเหตุครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างนี้ค่ะ

แสดงว่ามันรู้ว่าบ้านแถวนี้มีแต่คนเท่าคนแก่

ลำพังด้วยอย่างนี้นะฮะ